จากคดีฆ่าหันศพ เห็นว่ายังมีอีกหนึ่งคดีด้วยนะครับ

ใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจบอกว่ามั่นใจว่าจะสามารถเร่งคลี่คลายคดีได้ในเร็วนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุการที่ถูกอุ้มตัวไปนั่นก็คาดว่ามาจากปมของเรื่องชู้สาวนั่นเองค่ะ
ความคืบหน้าคดีการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของนายเกียรติศักดิ์ขันติเนศอายุ สี่สิบเอ็ด ปี พนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ซึ่งครอบครัวได้เข้าแจ้งความว่าถูกคนร้ายไม่ต่ำกว่าสามคน
ใช้รถยนต์โตโยต้าสีขาวติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอมเป็นยานพาหนะบุกเข้าอุ้มตัวนายกิติศักดิ์
หายไปจากโรงแรมที่ทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
วันนี้นะคะตำรวจภูทรเมืองระยองยังคงระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่
เพื่อหาเส้นทางที่คนร้ายใช้พร้อมเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทั้งของหน่วยงานราชการและเอกชน ตลอดเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
ซึ่งวันนี้ตำรวจได้ขยายพื้นที่เข้าไปยังเขตรับผิดชอบของตำรวจภูธรนิคมพัฒนา
จากข้อมูลที่จากครอบครัวและพยานแวดล้อมไม่สามารถชี้ชัดถึงชนวนเหตุได้
ทำให้การสืบสวนต้องใช้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักค่ะ
พันตำรวจเอกชาวสิริบุญยสิริโยธิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองยืนยันนะคะว่า
ได้มีการแบ่งชุดทำงานออกเป็นหลายส่วนเพื่อหาข้อมูลให้รอบด้าน
พร้อมยอมรับด้วยนะคะว่าประเด็นการสืบสวนตอนนี้แคบลง มุ่งเน้นประเด็นชู้สาวเป็นหลัก
แต่ว่าตำรวจก็ยังคงไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง
ขณะที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองกล่าวว่า
ได้รับรายงานจากทีมสืบสวนของตำรวจภูธรภาคสองว่า
ในขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปมาก
พร้อมมั่นใจว่าตำรวจจะสามารถคลี่คลายคดีได้ในเร็วๆนี้ค่ะ